มาดูตำรวจตราดนะฮะวางแผนล่อซื้อ
เพื่อเข้าจับกลุ่มเอเย่นค้ายาบ้าคุณ

ปิดล้อมทั้งเจรจาทั้งบุกเข้าบ้าน
ให้คุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะการจับกลุ่มนะครับ
นี่แหละครับหลังจากตำรวจเจรจาผ่านเครื่องขยายเสียง

เข้าล้อมจับกลุ่มนะฮะไผ่ตัวร้าย

ชื่อจริงก็คือนายนำพลอยู่นัทธีอายุสามสิบสองปี

ก่อนหน้านี้ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดตราด
วางแผนล่อซื้อยาเสพติดนะครับ
เพราะจับกลุ่มนายรุธได้
นายรุธถูกจับกลุ่มพร้อมของกลางไอซ์น้ำหนัก ห้ากรัม
ก็เลยสอบปากคำถามว่านายรุธไปซื้อมาจากไหน
หรือว่าจะเอาไปขายที่ไหนและมีเครือข่ายอย่างไร
ปรากฏว่านายรุธพาดพิงไปถึงไผ่ตัวร้าย

ขอซื้อยาบ้าหนึ่งถุงสองร้อยเมตร
ราคา สี่พันห้าร้อย บาทจากไผ่ตัวร้ายแล้วก็นัดกันที่ตัวเมืองตราด
อันนี้เป็นแผนการล่อซื้อของตำรวจ
ทีนี้ไผ่ตัวร้ายขับรถออกมาจากบ้านพัก
แต่ตำรวจจอดรถปิดทางเข้าออกซอยแล้ว
ไผ่ตัวร้ายเห็นตำรวจรู้ตัวแล้วล่ะว่าตำรวจมาปิดล้อม
เขาทิ้งรถวิ่งหนีลงคลองเข้ามาซ่อนในบ้านพัก
ตำรวจก็ต้องปิดล้อมบ้านพักเขา
เจรจาอยู่นานกว่า สามสิบ นาทีนะไผ่ตัวร้ายไม่ยอมมอบตัวคุณ

ใช้อุปกรณ์มาตัดประตูเหล็กหน้าบ้าน
ก่อนจะบุกเข้าไปจนสามารถรวบตัวของไผ่ตัวร้าย

นำตัวไปสอบสวนนะฮะแล้วก็ตรวจสอบภายในบ้าน

คือไผ่ตัวร้ายตอนที่ซ่อนอยู่ในบ้านนะคุณเขาทำไงรู้ไหมครับ
แกะถุงยาเสพติดเอาไอซ์เอายาบ้าละลายน้ำทิ้งไปแล้ว

เออนะฮะเททิ้งชักโครกบ้างแหละ
มีไอซ์ทั้งหมดสิบกรัมยาบ้าอีกสองร้อยเมตร
ตำรวจตรวจในบ้านก็พบซองใส่ปืนสั้น
จากนั้นควบคุมตัวไผ่ตัวร้ายแล้วก็แฟนสาว

ในรถก็มีฮะมีไอซ์มียาบ้าแล้วก็ถุงซิปล็อกจำนวนมากนะครับ
ห่อด้วยถุงพัสดุสีส้มนะฮะที่จ่าหน้าซองเป็นชื่อของ
แฟนสาวของไผ่ตัวร้ายเนี่ยนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจนำตัวไผ่ตัวร้ายแล้วก็แฟนสาว
ไปสอบปากคำให้การปฏิเสธนะ
ของกลางที่พบทั้งหมดบอกไม่ใช่ของเขา

และที่ไม่เปิดประตูบ้านให้ตำรวจเพราะตกใจ
จากนั้นตำรวจยึดยาเสพติดอาวุธปืน
แล้วก็รถไว้เป็นของกลางทั้งหมดนะครับ

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองตราดนะฮะ
สำหรับไผ่ตัวร้ายเป็นเครือข่ายเดียวกับ
นายไกรสอนกล้องสนั่นหรือว่าต้นตัวร้าย

ที่ถูกยิงเสียชีวิตคาร้านเหล้าเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนปีที่แล้วนะครับ
ก็ผลงานของตำรวจตราดนะฮะ